เอาล่ะอาจารย์สุภาพคลี่ขจายมาอยู่กับคุณผู้ชมแล้ว
ขีดเส้นใต้เมืองไทยแน่นอนจับตามเรื่องใหญ่แล้วครับ
เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมนครที่ผ่านไป
และคุณชัชชาติได้คะแนนเสียงท่วมท้นเลยนะฮะ
การเลือกตั้งครั้งนี้บอกถึงปรากฏการณ์อะไรบ้าง
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพสวัสดีนะครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมที่ผ่านไปหยก
มีอะไรบ้างที่จะนำมาเน้นย้ำในขีดเส้นใต้
เรื่องคะแนนถือว่าทำลายสถิติของผู้ว่าทุกคน
ที่ได้รับการเลือกตั้งมา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบห้า คะแนน
คราวที่แล้วเนี่ยคุณชายสุขุมพันธ์ทำสถิติไว้
อันนี้ถือว่าเป็นประวัติการ
คะแนนที่ได้เนี่ย มากกว่าคะแนนของผู้สมัครทุกคนรวมกัน
อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรก
ที่ได้รับฉันธานุมัติจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแบบนี้
คือชนะทุกเขตเลือกตั้ง
มีคำถามตามมาว่าผลการเลือกตั้งผู้ว่าและผลการ
เลือกตั้งสกคราวนี้ มันมีนัยยะทางการเมือง ที่จะวัด
ความนิยมระหว่างผู้สมัครที่อยู่ฝ่ายฐานอำนาจกับผู้
สมัครที่อยู่คนละฝั่งกับฝ่ายฐานอำนาจ หรือที่เขาเรียก
ตัวเขาเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยมากน้อยแค่
ไหน เพราะผู้สมัครอย่างน้อยสองคนคือคุณชัชชาติกับคุณ
วิโรธที่ได้คะแนนรวมกันถึงหนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่น
สองร้อยห้าสิบสาม คะแนนเนี่ย น่าจะเป็นตัวชี้วัดได้ และ
ถ้ายิ่งดูผลเลือกตั้งสก โอ้โหยิ่งเห็นนัยยะเห็น
สัญญาณชัดเข้าไปอีก เพราะผลการเลือกตั้งสก เอาตัวเลขมา
ประชาธิปัตย์เก้าคนเก้าเขตไทยสร้างไทย เหลือแค่ได้
แค่สองคน รักกรุงเทพสองคนพลังประชารัฐสอง
คนอิสระสองคน สัญญาณแบบนี้จึงมีบทวิเคราะห์ตามมาว่านี่เป็นสัญญาณ
เป็นสนามกอทม ที่ส่งสัญญาณถึงการเลือกตั้งใหญ่
เป็นสัญญาณถึงลุงลุงไว้ว่าได้เวลาเก็บฉากได้หรือยัง
แล้วสัญญาณที่ว่านี้มันขีดวงอยู่เฉพาะในกอทมไหม
หรือมันจะเป็นสัญญาณที่ลามไปถึงจังหวัดอื่นๆด้วย อันนี้เป็นคำถามที่หนาวหนาวร้อนร้อนอยู่ในหัวใจของฝ่ายที่
ยึดครองอำนาจอยู่ในขณะนี้ แน่นอนครับว่าฝ่ายที่อยู่ตรงกันข้ามกับฐานอำนาจรัฐ
ฝ่ายที่ถือครองอำนาจ จะทำใจยอมรับหรือไม่ก็แล้วแต่
แล้วอย่าว่าแต่คนที่ยืนอยู่คนละฝั่งเลยครับ พอผลการเลือกตั้งออกมา โอ้คนฝั่งเดียวกันก็ออกอาการ
ของคุณหมอวรงเดชกิจวิกรม ว่อนมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
คุณหมอวรงโพสต์ยังไงครับ คุณหมอพระลงโพสต์ว่า
เราควรตำหนิสามปอ ที่ประชาชนอุตส่าห์ให้โอกาสพวกท่านทำหน้าที่
แม้ท่านจะมาจากรัฐประหาร ประชาชนก็ยังให้โอกาส
แทนที่จะทำหน้าที่ในโอกาสที่ประชาชนมอบให้ แต่ท่านกลับไปเกรงอกเกรงใจกันเอง
แทนที่จะเกรงใจประชาชน กลับปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน
นี่คุณหมอวรงนะ ฝั่งเดียวกันแท้
การเมืองก็เป็นอย่างนี้เอง เขาถึงเรียกกันว่านี่แหละสัจธรรมการเมือง
พักที่มีทั้งได้ทั้งเสีย จากการเลือกตั้งคราวนี้คือพรรคสร้างอนาคตไทย
ที่คุณหญิงสุดารัตน์เป็นหัวเรือใหญ่ ที่ได้คือพรรคสร้างอนาคตไทยได้โอกาสสำคัญ
ที่แสดงตนให้คนรู้จักพรรคจากการหาเสียงผู้ว่ากทมและสกคราวนี้
ได้รู้จักว่าอ๋อ มีพักไทยสร้างไทยเกิดขึ้นแล้วนะ
มีพรรคที่คุณหญิงสุดารัตน์เป็นหัวเรือใหญ่อยู่นะ แต่ว่าพอมาดูอีกมุมหนึ่ง
เสียงตอบรับใจแป้วเลยครับ นาวาตรีอากาศตรีสิทธาได้คะแนนน้อยเนี่ย
ไม่แปลกหรอกครับ แต่เสียงที่ลงคะแนนให้สกนี่สิ ได้เพียง
มาสองคนจากสองเขต อันนี้มันเสียเชิงเจ้าแม่กอทม ไปเยอะเลยครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเชื่อกันว่า คุณหญิงสุดารัฐ
มีอิทธิพลมีบารมี ในกอทมอยู่มาก แต่ว่าทำไม
ได้สกแค่สองเขตสองคน อนาคตของพรรคไทยสร้างไทยในกทมจะเป็นยังไงล่ะ
ถ้าผลการเลือกตั้งสกออกมาแบบนี้ ถัดมาหลังจากนี้ไปข่าวผู้ว่ากทมทิศทางควรจะเป็นยังไง
หนึ่งคนกรุงเทพจะเฝ้าจับตามองการทำงานของผู้ว่า กอทม.
มากกว่าทุกครั้งที่มีผู้ว่าคนใหม่ เพราะอะไรครับ
เพราะการหาเสียงผู้ว่ากอทมคราวนี้เนี่ย สู้กันโดยนโยบาย
ที่ประชาชนอยากเห็นประชาชนอยากได้ประชาชนเป็นฝ่ายกำหนด
ทุกเวทีปราศัยทุกเวทีดีเบต ถูกบันทึกไว้โดยคนที่เฝ้าจับตามอง
แล้วเขาจะหยิบเอานโยบายที่หาเสียงเหล่านั้นแหละมาติดตามทวงถาม
อย่างเช่นนโยบายแก้ปัญหาน้ำท่วม ที่มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้า
เพราะว่าผู้ว่าคนใหม่มารับหน้าที่เอาช่วงหน้าฝน
สิ่งที่เร่งมือทำที่คุณชัชชาติบอกผมไว้ก็คือว่า จะจัดการลอกท่อเล็ก
ที่เป็นเส้นเลือดย่อย ซึ่งเป็นท่อระบายน้ำขนาดเล็ก
ที่มันอยู่ในสภาพอุดตันอยู่ในสภาพระบายน้ำไม่ได้
จะต้องเร่งจัดการให้อยู่ในสภาพที่ใช้การได้ เพื่อรอรับหน้าฝนนี้
อุโมงย่งอุโมงยักษ์เนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้มากหรอกครับ
ถ้าท่อเล็กที่เป็นเส้นเลือดฝอยส่งน้ำไปสู่ท่อใหญ่ไม่ได้
ทีนี้ตัวแปรสำคัญของงานนี้คือ งบประมาณครับ
ถอยกลับไปดูงบประมาณปีหกห้าที่ใช้อยู่เนี่ย
กอทมได้รับจัดสรรงบประมาณมา เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท งานที่เกี่ยวข้องกับการระบายน้ำ
สำนักระบายน้ำได้งบไป เจ็ดพัน ล้าน สำนักสิ่งแวดล้อมก็เกี่ยวข้องได้งบไป หกพันแปดร้อยสี่สิบ
ฉะนั้นก็ต้องไปดูว่า เฉพาะงบที่ใช้ในสำนักการระบายน้ำเนี่ย
ใช้ไปแล้วเท่าไหร่อนุมัติไปแล้วเท่าไหร่
ยังเหลืออยู่อีกเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่คุณชัชชาติจะทำได้ทันที
คือการปรับทัศนคติของคนทำงานในกมกธม.
ที่คุณชัดชาติได้บอกกับคุณบุ๊กในช่วงสัมภาษณ์ไปเมื่อกี้
นั่นแหละสำคัญ คือต้องให้คนกอทมเอาจริงเอาจังกับหน้าที่ของตัวเอง
สิ่งที่เป็นปัญหามาตลอด ระบบสูบน้ำมีขยะมีวัชพืช
ลอยมาติดตะแกรงที่เป็นตะแกรงกั้น ก่อนจะเข้าเครื่องสูบน้ำ
มันก็ทำให้ระบบสูบน้ำมีปัญหา อันนี้เจอกันบ่อย
ตอนผู้ว่าพิจิตรรัตกุลเป็นผู้ว่าก็เคยชวนผมไปดูงานพวกเนี้ย
เดี๋ยวนี้ก็ยังเหมือนเดิมแล้วสิ่งที่เกิดตามมาคือ
สังเกตไหมครับว่า เวลาฝนตกหนักระบายน้ำไม่ได้
รุ่งเช้าขึ้นมาเราต้องรู้ข่าวว่าอ้าว ไอ้เครื่องสูบน้ำกระแสไฟฟ้าที่ใช้กับเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันไฟดับ
หาไฟสำรองมาไม่ได้ ประตูน้ำก็ขัดข้องทำงานไม่ได้
กว่าจะซ่อมแซมได้ใช้เวลานานน้ำก็ท่วมไปข้ามวันข้ามคืน
นี่ผู้ว่าชัชชาติต้องลงไปรบกับปัญหาเหล่านี้ ปัญหาเรื่องของคน
ตอนที่ผู้ว่าชัชชาติตลอนไปดูปัญหา ในรอบสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
คุณชัชชาติก็ได้เห็นปัญหาปลีกย่อยเหล่านี้ ฉะนั้น ผู้ว่ากทมคนใหม่ รู้ปัญหาครับ
ปัญหาออกเห็นปัญหาแน่นอน จึงขึ้นอยู่กับว่า
จะขับเคลื่อนค่าราชการ เจ้าหน้าที่กอทม.
ให้ลงมาลุยแก้ปัญหาด้วยกันได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้เรื่องใหญ่
ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่เงิน ไม่มีเงินก็ทำไม่ได้
งบประมาณไม่พอก็ทำไม่ได้ แต่บางปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เงิน
ปัญหามันอยู่ที่คน การแก้ปัญหาคือ
ทำยังไงที่จะถึงลูกถึงคน นี่คือการบ้านข้อแรก
ข้อแรกเลยคือต้องเข้าไปปรับทัศนคติการทำงานของข้าราชการ
ที่มีปัญหาอยู่เยอะ ที่ตั้งใจจริงทำงานก็มี
ที่ยังมีปัญหาอยู่ก็เยอะ นี่คือหัวใจสำคัญ

ในช่วงที่เราได้ผู้ว่าคนใหม่ ก็ให้กำลังใจคุณชัชชาติ
สิทธิพันธ์ครับซึ่งได้ได้ต่อสู้มายาวนานสองปีกว่า
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ